ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องแมวกับรถหรูเพื่อนบ้าน คุณผู้ชมน่าจะพอเห็นบ้างแล้วแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะแต่ว่าเรื่องนี้มันถึงขั้นบานปลายขึ้นโรงขึ้นศาลศาลชั้นต้นตัดสินแล้วด้วย คือแมวสุดที่รักนี่ค่ะมันไป เดินอยู่บนรถหรูของเพื่อนบ้าน แล้วเพื่อนบ้านบอกว่ารครับ อ้าวเหรอ อ่า ถหรูของเขาเนี่ยกลายเป็นว่ามีรอยข่วน
โพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกนะคะอุ้ยนี่ข้ามไปคันนู้นด้วยใช่ค่ะเป็นรถสองคันนะคะแล้วก็เป็นรถราคาสูงทั้งสองคันเลยเชื่อว่าหลายบ้านเคยเจออย่างงี้ทีเนี้ยค่ะเขาบอกว่าเนี้ยแมวหลุดออกไปของบ้านเพื่อนบ้านครับแล้วก็เพื่อนบ้านอ่ะแจ้งความแจ้งความเข้าหาปล่อยสัตว์ดุร้ายเที่ยวตามลำพังทำให้ทรัพย์สินผู้

รถของเพื่อนบ้านรถสีเหลืองเนี่ยเป็นรถสปอร์ตยี่ห้อโลตัสส่วนรถคันสีดำเป็นบีเอ็มดับริยูครับเพื่อนบ้านบอกว่าก็แมวของเธอไปเดินไปนั่งไปนอนไปถลายตัวอยู่บนนั้นรถเขาเป็นรอยแต่พอไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยบอกว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นรอยจากแมวเธอนะรอยจากแมวมันมีแค่รอยเท้าแมวที่เปื้อนดินเท่านั้นเอง
แจ้งความ ฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นแสน คดีนี้ต้องบอกก่อนว่าศาลชั้นต้นตัดสินแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ ตัดสินให้ทางเจ้าของแมวอะค่ะต้องจ่ายค่าเสียหายสำหรับรถคันสีเหลือง ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ คดีอยู่ระหว่างการยื่นอุทธรณ์ ส่วนรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำก็มีการฟ้องร้องครับครับ ค่าเสียหายเหมือนกันจากทางบริษัทประกันภัย อ่า
เจ้าของแมวก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะ จริงๆแล้วก็ยอมจ่ายค่าเสียหายให้นะแต่ขอให้มันอยู่บนความเป็นธรรมหน่อยได้ไหมแมวไม่ใช่สัตว์ดุร้ายตามข้อหาที่ถูกแจ้งด้วยซ้ำ ใช่ค่ะก็มีเนี่ย ครับอุ้ยมีถลายด้วยนี่
จังหวะถลายจังหวะอะไรแต่เธอบอกว่า เธอตั้งข้อสังเกตแบบนี้ รถคันสีเหลืองเนี่ยมันเป็นรถมือสี่ มือสี่มันเป็นร่องรอยเดิมจากการใช้งานหรือเปล่าควรจะพิสูจน์ให้มันชัดกว่านี้ดีกว่าไหมเพราะเธอมองว่ามันไม่น่าจะเป็นรอยขีดข่วนจากแมวเธอทั้งหมด ครับ เจ้าของเขาซื้อมามือสี่ มันใช่เล็บแมวตีนแมวเหรอ ใช่เพราะหลายคนก็บอกว่าเอาแมวเวลามันเดิน

รถไปประเมินทันทีแล้วคุณเอารถไปซ่อมทันทีแล้วคุณเอาบินมาเรียกเก็บเงินกับเรา
อยากถามสังคมนะคะว่าเป็นคุณคุณจะควักเงินจ่ายทันทีไหมคะ
ดิฉันไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่ชั้นตำรวจแล้วค่ะ
ตั้งแต่แมวเป็นสัตว์ดุสัตว์ร้าย ดิฉันขอปฏิเสธตรงนี้นะคะว่า
แมวแมวไม่ใช่สัตว์ดุสัตว์ร้ายนะคะ
โอ้โหขอบคุณคุณผู้ชมมากค่ะหลากหลายความคิดเห็นจริงค่ะ
คุณผู้ชมบางท่านบอกว่าจริงมันก็น่าจะมีแค่รอยเท้าเปื้อนดินของเท้าแมวนะ
ขวามือนี่เป็นภาพที่เมื่อกี้ที่มีภาพนิ่งทั้งหลายเนี่ย

คุณผู้ชมบางท่านบอกว่าแมวมันกางเล็บเวลามันเดินมันอะไรเวลามันถลายตัวมันกางเล็บ

ก็บอกว่าแล้วทำไมคุณเจ้าของแมวไม่เก็บแมวเอาไว้ในบ้านให้ดีล่ะ
ปล่อยให้ออกนอกบ้านไปเดินบนรถคนอื่นได้ยังไง
อันนี้น่าจะคันดำอาจจะมีที่นิ้วชี้เนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ดูกันหน่อยที่ว่าเป็นรอยของรถสีเหลือง ใช่ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของรถเขาด้วยนะคะจะได้ฟังความทั้งสองฝ่ายนะคะ
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ผ่านไปแค่สัปดาห์เดียว แมวมาปีนบนรถค่ะ แล้วรถมันเสียหายจริงๆ
เจ้าของรถบอกว่าซื้อมาได้สัปดาห์นึงอะไม่ถึงสัปดาห์ดีอะ เสียใจอะรถใหม่อะเสียดาย ครับ
ก็ไปบอกสามีของคู่กรณีให้รู้สามีของผู้หญิงเมื่อสักครู่อะนะคะ
สามีของคู่กรณีบอกว่าขออภัยนะเดี๋ยวจะสร้างกรงแมวแล้วเดี๋ยวให้ภรรยาที่เป็นเจ้าของแมวมาขอโทษนะ
จากนั้นเจ้าของรถบอกว่าก็เลยตัดสินใจว่าอยากเห็นหลักฐานให้มันชัด ติดกล้องวงจรปิดเลยก็แล้วกัน ครับ
แปดตุลาคมหกสาม ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดทีเนี้ยเห็นแมวสีส้ม
ปีนขึ้นมาบนรถของเขาทั้งสองคัน ทั้งรถยี่ห้อโลตัสสีเหลืองอะค่ะ ครับ
แล้วมันก็มีรอยเท้าแมวและรอยขวนแปดเก้าจุดได้แล้วมันเป็นรอยรอบคันรถ
ส่งรถไปซ่อมนะคะช่างประเมินความเสียหาย หนึ่งแสนแปดพัน บาทจริงๆ เพราะเป็นวัสดุจากต่างประเทศรอยที่ถูกขีดข่วนมันลึกไปถึงสีรถต้องเปลี่ยนสติ๊กเกอร์อืม
คันเลยอะแล้วก็ที่เคลือบสีของรถนะคะมันก็แบบจริงเขาก็จะเคลือบ
เคลือบแก้วเคลือบอะไรกันใช่ไหมคะแต่รอยมันลึกลงไปคือต้องเปลี่ยนใหม่หมด
ไอ้ที่เคลือบไว้อะ ต้องออกค่าใช้จ่ายเองหมดเลยอะค่ะ โอ้มันลึกขนาดทะลุเคลือบไปเลย ครับ
มันสไลด์ตัวฟลืดลงไป อ่าเขาบอกว่ากระจกต้องเปลี่ยนใหม่เลย อ่าที่เห็นในกล้องวงจรปิดนั่นแหละ อืม
ส่วนอีกจุดก็คือที่แก้มด้านหน้ารถฝั่งซ้ายตรงนี้ก็มีรอยขีดขวนเพราะแมวมันกระโดด
แล้วเล็บมันจิกลงไป ซึ่งค่าเสียหายรถสีเหลืองเจ้าของรถบอกว่าเจ้าของรถเขาจ่ายเองหมดเลยนะ
แล้วบริษัทประกันภัยก็มาไล่เบี้ยวกับเจ้าของแมวไงคะ อีกห้าหมื่นกว่าบาท ครับ
ทีนี้ค่ะคือตอนที่เอารถไปซ่อมเนี่ยเจ้าของรถบอกว่าก็ให้ทางเจ้าของแมวมาขอโทษนะ
แต่ไม่เห็นมีคำขอโทษอะไรเลยอะก็เลยตัดสินใจว่าอ้าวไม่ขอโทษใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวเอาหลักฐานนี้จากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สภ.ลำลูกกาก็แล้วกัน
แต่ว่าทางเจ้าของแมวก็ไม่ยอมมาเจรจาอีก อืม
สิงหาคมปีที่แล้วเลยตัดสินใจว่าไม่ได้ละ
ฟ้องศาลเลยก็แล้วกันเรื่องมันจะได้จบ

สารชั้นต้นบอกว่าไกลเกลี่ยกันก่อนไหมลำดับ

ไกลเกลี่ยนะคะครั้งแรกทั้งฝั่งเจ้าของแมวแล้วก็ฝั่งเจ้าของรถมาเจอกันนะคะ

แล้วก็ทางฝั่งเจ้าของแมวก็ขอโทษค่ะ
ทางเจ้าของรถบอกว่างั้นก็เดี๋ยวเรียกค่าเสียหายแค่ห้าหมื่นก็แล้วกัน

แค่ห้าหมื่นพอแล้วก็เอาหลักฐานจะไปให้ทนายคงทนายความอะไรอย่างเงี้ย
กะว่าอะจบกันด้วยดีเป็นเพื่อนบ้านกันก็ชดใช้ประมาณนึงก็พอ
แต่สุดท้ายทางเจ้าของแมวไม่ยอมโอนเงินให้

แล้วก็ไม่ขอโทษด้วยแล้วแบบขอโทษแบบไม่เต็มใจ

สิบหกธันวาคมสารชั้นต้นตัดสินค่ะ
เจ้าของแมวต้องจ่ายค่าเสียหายค่ะในส่วนของรถสีเหลืองรถโลตัสเนี่ย

เจ้าของแมวยืนยันว่ายังไม่จ่ายเพราะจะอุทธรณ์ต่อ

จะยื่นอุทธรณ์ต่อก็เป็นสิทธิ์ของเขาตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่เจ้าของรถบอกว่าก็แมวของเพื่อนบ้านมาก่อกวนมาสร้างความเสียหายตั้งหลายครั้งนะ
หลังเกิดเรื่องฟ้องร้องอะเหมือนกับว่าโดนข่มขู่ด้วยบอกว่าเป็นต่างด้าวเป็นอะไรหรือเปล่า
เจ้าของรถเขาบอกว่าเขาเป็นคนสิงคโปร์ที่เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เขาเลยอึดอัดใจมากอะขายบ้านเลยดีไหมเนี่ย

ถึงขั้นตัดสินใจว่าขายบ้านดีกว่าซื้อมาสี่ล้านห้าขายบ้านทิ้งเลยก็แล้วกันไม่อยากจะเจอกับเพื่อนบ้านแบบนี้
แต่เราไม่อยากมีเรื่องเราแค่อยากให้ภรรยาเดินมาขอโทษเรา
เงินห้าหมื่นบาทหนูไม่ได้เอาเลยค่ะ
คือพี่โอนมาปั๊บหนูก็จะโอนคืนพี่ทันทีเลย
คือหนูอยากโอนให้ทนายให้ไปปิดคดีเฉย
เขาตอบว่างั้นน้องก็โอนเงินมาให้พี่ก่อนสิ
เดี๋ยวพี่ก็จะโอนให้น้อง อย่างนี้ได้ไหมคะ
จริงเราก็เรียกแค่ห้าหมื่นบาทจากจากบินที่เราจ่าย
โอ้โหหลากหลายความคิดเห็นมากค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายด้วยความที่เรื่องนี้ขึ้นศาลแล้ว
สารชั้นต้นตัดสินแล้วเดี๋ยวรอฟังสารอุทธรณ์ก็แล้วกันนะคะ
เราก็ฟังให้ทั้งสองฝั่งนะฮะ ใช่ค่ะ
หลายบ้านน่าจะเจอลักษณะแบบนี้อยู่เหมือนกัน
แต่เชื่อว่าถ้าจะเจอแบบนี้น่าจะน้อย